เรื่อง เรื่อง ชายไม่จริงหญิงแท้
ไม่จริงหญิงแท้ ชายไม่จริงหญิงแท้คุณใหม่เล่นเป็นนางเอก ไหนเป็นนางเอก

คุณพูดอย่างนี้หมายความว่าไง ก็มีจริงๆในรายการนี้ยังพูดเลย อย่ามาแอป เออก็มีข่าวข่าวกันจริง ๆเออแล้วยังไงแล้วยังไง ก็อย่างนี้ก็
น้องเขาก็มาทักทายอย่างดีตอนนั้นเราก็กำลังแต่งหน้าทำผมอยู่ใช่ไหม
มาน้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องก้าวก็มาสวัสดีด้วยสวัสดีค่ะ แล้วหลังจากนั้นคุยกัน

เอ้าก็ต่างคนต่างทำงาน อ๋อ

แต่งเยอะ เดี๋ยวเจอในละครก็ต้องได้คุยกัน ก็เดี๋ยวเรามีนี่เรามีจะ
มีเปิดกล้อง เปิดกล้องวันที่ยี่สิบไม่ใช่เปิดบวงสรวงวันที่
แล้วเห็นบอกคุณเปลี่ยนบุคลิกด้วยใช่ไหมเรื่องนี้ ใช่ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้คุณต้องแบบดู อยากเห็นมาก
รอดู ก็เป็นเจ้าของบาร์เป็นผู้หญิงสิ เป็นเล่นเป็นผู้หญิงใช่ไหม เล่นเป็นผู้หญิงที่เป็นเจ้าของบาร์เห็นบอกคุณเต๋อนี่เขามาจำคุณไม่ได้

ฉันก็นั่งของฉันอยู่อย่างนี้แหละ

การแต่งหน้าเปลี่ยนผม เต๋อก็นั่งมันอยู่ตั้งนานมาก

นี้ดีใจ ไอ้ตัวสูง นั่งอย่างเงี้ยดูดูอ้วน แต่วันนี้ทำไมไม่ใส่หัวทำไม่ทัน แค่นี้แหละ แล้วแบบว่าแล้ว

คุยกัน ไม่ได้คุยกันเลยแต่คุยกับแต่คุยกับก้าวบอกว่าอุ้ยงาน
วันเกิดเธอยิ่งใหญ่สนุกสนานเฮฮากันมากเลยก็คุยกัน
แต่เดี๋ยวพอไปถ่ายวันที่กันก็คงจะคุยกันมาก

คิวพีเล่นเป็นพ่อเขา ตายแล้ว ขออภัยท่านผู้ชมก่อนนะคะรายการสด เออ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง